ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่ฮือฮามากนะครับ
มีเศรษฐีจากบลูไนเนี่ยเขาอยากจะขายที่ดิน
ที่ดินที่บลูไนนะซึ่งบอกว่าเป็นห้องนอน
แล้วใต้ห้องนอนของเขาเนี่ยที่ดินของเขาเนี่ย
เป็นบ่อน้ำมันแบบหัวเชื้อเลย
ถ้าขายได้เนี่ยโอ้โหมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เขาก็เลยถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินที่บลูไนเนี่ย
ให้เพื่อนที่จะมาเมืองไทยเนี่ยมาให้พระที่เมืองไทยช่วยทำพิธีให้หน่อย
นี่นะฮะเชื่อไหมหลังจากทำพิธีเสร็จปุ๊บ
เอาโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารเนี่ยกลับไปให้เพื่อนที่บลูไน
ที่เป็นเจ้าของบ้านที่มีบ่อน้ำมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ขายได้ ใช่แล้วโอ้โหฟังราคาที่ดินตรงนี้แล้วแบบ
แสนสามหมื่นล้านบาทไทย โหนี่มันพอๆกับกระทรวง
กระทรวงหนึ่งของไทยเลยนะ โอ้ยสามแสนกว่าล้านบาทอะ
พอกับงบประมาณของกระทรวงสักกระทรวงหนึ่งของไทยในหนึ่งปีเลยนะ
แสนสามหมื่นล้านบาทท่านผู้ชมครับนี่ฮะ วัดแห่งนั้นก็คือ
วัดเขาไม้แดงนะครับอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีคุณจูดี้นะเป็นชาวบลูไนนะครับ
ที่ใส่เสื้อสีดำวันนี้เดินทางมากราบนามัศกาลท่านเจ้าวาด
วัดเขาไม้แดงหลวงพ่อสง่าพระครูวิสิตธรรมโสพล
ซ้ายมือนะฮะคุณจูดี้นะครับชาวบลูไนนะครับ
หลังจากที่ขายที่ดินที่เป็นบ้านที่บลูไนได้ บ้านที่บลูไนเนี่ย
ที่ห้องนอนนะข้างใต้เนี่ยเป็นบ่อน้ำมัน
คุณจูดี้ก่อนหน้านี้วันนี้มาเองนะแต่ก่อนหน้านี้
โฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารให้เพื่อนชื่อวายซีที่เป็นชาวสิงคโปร์
มาทำพิธีเบิกพระแม่ธรณีที่วัดเขาไม้แดง
เพื่อจะให้ขายที่ดินที่มีบ่อน้ำมันเนี่ยระดับหัวเชื้อเนี่ยเพื่อให้ขายได้
นี่นะฮะวันนั้นนะครับที่ฝากเพื่อนมานะครับ
นี่ภาพวันนั้นส่วนนี้เป็นช่วงที่ทำพิธีในช่วงญาติโยมมานะ
โฉนดที่ดินนี่มาแบบเต็มวัดเลยอะ หลังจากที่เพื่อนนะ
เอาโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารเนี่ยทำพิธีเสร็จปุ๊บ
ก็เอาส่งกลับไปให้คุณจูดี้ที่บลูไนก็ทำตามที่ทางวัดเขาไม้แดงเนี่ย
เจ้าวาดท่านบอกมาว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงเชื่อไหมสัปดาห์เดียวฮะ
ขายที่ดินได้เลยนะครับ โดยมีกษัตริย์บรูไนเนี่ย
ท่านมาติดต่อขอซื้อแล้วขายได้ด้วยเงิน สามแสนสามหมื่น ล้านบาทไทย
โอ้โห นี่ฮะวันนี้คุณจูดี้ก็เลยมากับครอบครัวนะครับ
มาจากบรูไน มากราบหลวงพ่อสง่าท่านเจ้าวาดวัดเขาไม้แดง
แล้วก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดด้วย

ทำพิธีเจิมมือให้นะครับ
แล้วผู้สื่อข่าวเราไปที่วัดข่าวไม้แดงวันนี้เนี่ยโอ้โหญาติโยมเอาโฉนดที่ดินมาให้หลวงพ่อท่านทำวิธีเยอะมากนะฮะ